ตำรวจสหรัฐอเมริกาค่ะได้จับกลุ่มตัว
ในข้อหาเมาแล้วขับรวมทั้งขับรถเร็ว
จนทำให้มีเด็กเสียชีวิตสองคน
ค่ะ นายเจมส์เฮลเซลจูเนียร์
อดีตนักบินอวกาศขององค์การบริหาร
ถูกตำรวจจับและตั้งข้อหาเมาสุราแล้วขับรถ
และขับรถด้วยความเร็วเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตสองคน
ซึ่งเป็นเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ปี และเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดบนถนนใกล้กับเมืองทัสคาลูซาในรัฐอลาบามา
ซึ่งได้ถูกจับกลุ่มตัวในที่เกิดเหตุเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ส่วนผลการสอบสวนเบื้องต้นชี้ว่าเขาดื่มสุราและขับรถเร็วค่ะ